เรื่องของผู้หญิงคนหนึ่งอายุเจ็ดสิบสองแล้ว
แต่โอ้โหแรงยังดีเหลือเกิน

ยืนเท้าเอวมือชี้แล้วด่าชาวบ้านแถวนั้นนะคุณ

แล้วสาเหตุที่เป็นแบบนี้เพราะอะไรรู้ไหม
คือจริงรถของผู้หญิงวัยเจ็ดสิบสองคนนี้

แล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะว่าจอดแบบไหน
ชาวบ้านชาวช่องเขาขับผ่านไม่ได้รถติดยาวเลยค่ะ

ใจเย็นกันนะครับทุกท่านครับ
ดูซิมีเหตุมีผลอะไรถึงเป็นแบบนี้ฮะ

คันนั้นเป็นของคุณป้าท่านนี้ค่ะ

เมื่อกี้ประตูฝั่งคนขับคือเปิดอ้าออกมา
ถูกไหมแล้วรถมันจอดแบบมันจอดคล่อมเลนแล้วคุณผู้ชม

คุณผู้ชมดูสิตำแหน่งของรถเห็นไหม

ใช่ตรงนี้อยู่บริเวณท่าเทียบเรือการท่องเที่ยว
หรือว่าท่าด่านถนนสุนทรวิจิต

แล้วตำรวจที่อยู่นั่นเขามาเจรจากับคุณป้านะ
บอกว่าป้าช่วยเลื่อนรถเถอะเนี่ย
รถคนอื่นเขาขับผ่านไม่ได้เลยแต่ดูสิดูคือคุณป้าแบบโมโหมากอะค่ะ
มาหมดเลยทุกคำด่าเลยแล้วก็บอกด้วยฉันเนี่ยรวยเป็นหมื่นล้าน

เจ้าของรถคนนี้เนี่ยนะคะคุณผู้ชมก็คือนางส่องพิชยาตันสังวร
ชื่อเดิมคือนางสองล่าอายุเจ็ดสิบสองปี
เธอเนี่ยเป็นตัวแทนบริษัทประกันชีวิตแล้วก็จอดรถทิ้งไว้ลักษณะแบบนี้ค่ะ
ส่วนตำรวจเนี่ยตำรวจท่านนี้เนี่ยนะคะก็คือร้อยตำรวจตรีปริญญาสมแพง
เป็นตำรวจจราจรแล้วร้อยตำรวจตรีปริญญา
ก็พยายามจะบอกให้กับนางสองพิชยาเลื่อนรถออกจากตรงนั้นหน่อย
แต่ว่านางสองพิชยาก็ไม่ยอมค่ะแล้วก็มีการด่าถึงหน่วยงานต่างๆด้วย
ใช้คำอย่างที่คุณผู้ชมได้ยินมันไม่สุภาพเลย
แล้วด่าคนงานที่มารับจ้างขนสินค้าลงท่าเทียบเรือ
พอมีคนเถียงนะเธอก็บอกว่าเนี่ยฉันรวยเป็นหมื่นล้าน
พวกคนจนแบบนี้อย่ามาตีตัวเสมอนะ
แล้วมันก็ลามปามไปถึงประเทศข้างเคียงของเราด้วย
ทีนี้หลายคนนะคะได้ยินแบบนี้เขาก็ไม่พอใจ
แล้วคิดดูสิคือคนทำงานเขาก็ทำมาหากินทำมาหาเช้ากินค่ำ

คนอื่นเขาก็มีศักดิ์มีสีเหมือนกัน
เราใช้รถใช้ถนนก็ต้องศักดิ์ศรีเท่าเทียมกัน

เดี๋ยวให้ฟังอีกจังหวะนึงแต่เดี๋ยวขอดูดคำหยาบด้วยนะคะ

จริงคือรถอีกฝั่งนึงเขาให้เป็นเลนจอดนะ
แต่ว่าฝั่งทางด้านหน้าร้าน
พอป้าแกไปจอดแบบนี้มันก็เหลือเหมือนกับเหลือช่องกลางแคบมาก
คือมันไม่ควรจะจอดแบบนี้อยู่แล้วเอาจริงนะ
ทีนี้ทางด้านนางสาวกริตติยาศาสตราสัย
อายุสามสิบสองปีที่เขาเป็นเจ้าหน้าที่คุมสินค้า
เขาก็บอกค่ะบอกว่าจะมีสินค้าลงในวันทำการของทางราชการ
วันหยุดเสาร์อาทิตย์รถก็จะมาส่งสินค้า

แต่ก็ไม่เคยกล้าแบบเหมือนกับก้าวไก่ที่หน้าบ้านของผู้หญิงวัยเจ็ดสิบสองคนนี้ค่ะ
แต่ดูสิถูกตะโกนด่าถึงพ่อถึงแม่แบบนี้ทุกวันเลย
คือก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผู้หญิงคนนี้เขาต้องการอะไร
เคยมีผู้ใหญ่มาดูจุดลงสินค้าก็บอกให้จอดได้
แต่ห้ามเกินเส้นสีขาวขอบทางก็ปฏิบัติตามทุกอย่างแล้วนะ
แต่ผู้หญิงวัยเจ็ดสิบสองคนนี้ก็ยังด่าอีก
แช่งชักหักกระดูกไปเรื่อยเลยค่ะ
แล้วชาวบ้านแถวนั้นเขาบอกว่าเนี่ยที่เห็นเป็นข่าวเนี่ยไม่ใช่ครั้งแรกหรอก
จริงชาวบ้านตอนที่นักข่าวไปถามนะ
ชาวบ้านเขาใส่หัวกันหมดแล้วเขาบอกว่าที่เป็นแบบนี้นะ
ไม่ใช่ครั้งแรกไม่ใช่สองสามครั้ง
แต่มันเป็นพฤติกรรมที่เป็นมาแบบเป็นปีแล้ว

คืออยู่ตรงนั้นไอ้ที่จอดข้างหน้าคือคือหน้าร้าน
ก็คือคุณป้าเหมือนจอดหน้าบ้านหน้าร้านตัวเอง
แต่ก็เป็นการจอดประชดเหมือนกันเอาจริงนะ
เพราะว่าเหมือนทุกวันเสาร์อาทิตย์จะมีรถมาส่งของแบบนี้

คือชาวบ้านเขาก็บางทีเขาก็มาเตือนบอกว่าเนี่ยเลื่อนรถหน่อยขยับรถหน่อย

ไปบอกเลยนี่หน้าบ้านฉันอะไรอย่างนี้นะครับ
เรื่องนี้ก็มีการแชร์กันอยู่ในโลกโซเชียลเยอะเลยนะครับ
อากาศร้อนช่วงนี้มีฝนพร่ำมาแล้ว
ทำให้ใจร่มได้บ้างเย็นได้บ้างนะฮะ